พาคุณผู้ชมไปที่สารเจ้าแม่ทัพทิมที่สิงห์บุรีกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าที่นั่นจะมีรูปไม้แกะสลักเป็นไม้หอม
ขององค์เจ้าแม่ทัพทิมอายุประมาณกว่าร้อยปีแล้วค่ะ
ปรากฏว่ามีมือดีที่ไหนไม่รู้แหละมาย่องขโมยไป
ขโมยรูปแกะสลักไม้หอมนี้ไปแล้วก็ขโมยรูปแกะสลักที่เป็นองค์เทพบริวารอีกสามองค์ไปด้วยนะคะ
ตำรวจภูทรเมืองสิงห์บุรีไปตรวจสอบที่ศาลเจ้าแม่ทัพทิมหรือว่าศาลบุญเท่ากงมา
ตั้งอยู่บนเนื้อที่กว่าหนึ่งไร่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ก็ไปเจอคณะกรรมการศาลเจ้ากว่าสิบคนกำลังจับกลุ่มวิภาควิจารณ์กันอยู่เลยว่าเอ๊ะ
คนร้ายเนี่ยเข้ามาทางไหนมีพฤติการอย่างไรถึงได้มาขโมยรูปแกะสลักองค์เจ้าแม่ทัพทิม
แล้วก็เทพบริวารอีกสามองค์รวมทั้งหมดสี่องค์ออกไปจากศาลเจ้าได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้เองนะคะ
นายบุญส่งพวงแก้วคนดูแลสารเจ้าเล่าให้ฟังบอกว่า
ตัวเขามีหน้าที่เปิดและปิดสารเจ้าทุกวัน
มีนาคมที่ผ่านมาประมาณบ่ายสามโมง
มีผู้ชายวัยกลางคนคนหนึ่งมาไหว้ขอพรค่ะ
แล้วก็เอ่ยปากชมว่ารูปแกะสลักเจ้าแม่ทัพทิมเนี่ยสวยงามมากเลยนะ
หลังจากนั้นวันถัดไปชายคนเดิมก็กลับมาที่ศาลเจ้าอีกครั้งในช่วงเที่ยงวัน
แต่ก็ไม่ได้มีแสดงท่าทีพิรุธอะไรนะคะ
กระทั่งเช้าเมื่อวานนี้เขามาเปิดสารเจ้า
ก็ปรากฏว่ารูปแกะสลักเจ้าแม่ทัพทิมแล้วก็เทพบริวาเนี่ย
หายไปจากแท่นประทับเรียบร้อยแล้ว
รีบแจ้งคณะกรรมการศาลเจ้าและตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบ
เจ้าแม่ทัพทิมที่ถูกขโมยไปเนี่ยนะคะ
เป็นรูปแกะสลักที่ทำจากไม้หอม
มีความสูงประมาณหนึ่งฟุตหรือว่าหนึ่งไม้บรรทัศน์

เป็นองค์เจ้าแม่ที่สมบูรณ์แล้วก็งดงามมากที่สุด

ว่าราคาเบื้องต้นเนี่ย เริ่มที่หลักแสนนะคะตำรวจคาดว่าน่าจะมีใบสั่งจากนักสะสม
ที่ให้คนร้ายเข้ามาลักขโมยไป